แต่ตัวจริงนั้นก็รู้กันไปแล้วนะครับที่คาดว่าจะลงสนามในการเจอกับญี่ปุ่น
ลองดูกันบ้างนะครับว่าผู้เล่นน่าสนใจที่วันนี้จะเป็นคีย์แมนสำคัญที่จะพาทีมไทยนั้นเก็บอย่างน้อยหนึ่งแต้มจากญี่ปุ่นจะเป็นใครติดตามได้จากรายงานครับ
และก่อนที่ทีมชาติไทยจะลงสนามเจอกับญี่ปุ่นในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเรามาดูคีย์แมนคนสำคัญของทีมชาติไทยในค่ำคืนวันนี้กันครับ
เริ่มต้นกันที่คนแรกนะครับ คนแรกก็คือนายทวารที่โชว์ฟอร์มเซฟอุตลุดในเกมกับซาอุดิอาระเบียนั่นก็คือสมพรยศครับ
นอกจากนี้ในเกมดังกล่าวสมพรยศก็ยังโชว์ฟอร์มเซฟประตูให้กับทีมชาติไทยไม่เสียประตูในหลาย ๆ ครั้งในเกมนั้นนะครับทำให้ในเกมที่จะเจอกับญี่ปุ่น สมพรยศจะเป็นหนึ่งความหวังครับที่ทำให้ไทยไม่เสียประตูนะครับ

สำหรับกองหน้านะครับฝากความหวังไว้ที่คนนี้เลยครับ
ในเกมกับซาอุดิอาระเบียจุ๊บสามารถอาศัยความรวดเร็วนะครับ
แล้วก็รูปร่างที่แม้ว่าจะเล็กนะครับแต่ก็มีความเร็วครับ
ในการที่จะเบียดแย่งเอาบอลจากนักเตะซาอุดิอาระเบีย

ญี่ปุ่นน่าจะมารุกนะครับ
ในขณะที่เกมรุกบุกของไทยเนี่ยก็น่าจะฝากความหวังไว้ที่เจ้าจุ๊บนี่แหละครับ

ไม่แน่ว่าเขาอาจจะมีชื่อเป็นนักเตะที่ทำประตูให้กับทีมชาติไทยก็ได้ครับ
และนี่ก็คือ สาม คีย์แมนสำคัญของทีมชาติไทยที่จะเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นในค่ำคืนวันนี้ครับ

พวกเขามีการเตรียมทีมมาเป็นอย่างดีสำหรับการแข่งขันคัดโอลิมปิกนะครับ
ซึ่งปรากฏว่าเป็นทางบุรีรัมย์เนี่ยที่เอาชนะไปด้วยนะครับ
เขาน่าจะรู้สไตล์การเล่นของนักเตะไทยเป็นอย่างดีครับ
เพราะฉะนั้นก็น่าจะมีการเตรียมตัวและสเกาต์ฟอร์มเช่นเดียวกันนะครับ
น่าจะเป็นกำลังหลักในการช่วยทีมได้

ต้านทานความแข็งแกร่งของทีมชาติญี่ปุ่นได้หรือไม่

ร่วมส่งแรงเชียร์แรงใจและลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ครับ